ที่จังหวัดอุทัยธานีเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เข้าข่ายอย่างนี้เลย
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง
ใครจะไปคิดว่าเพื่อนบ้านเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นหัวขโมยนะฮะ
ปกติก็นั่งดื่มเหล้าวงเล่าเดียวกันสุดท้ายกลายเป็นหัวขโมยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ผู้เสียหายนี่เอาภาพนี้แหละมาให้เราดูนะคะ
เป็นภาพที่เพื่อนบ้านเนี่ยถ่ายหัวขโมย
ตอนที่มาขโมยโครงหลังคาเหล็กของเธอไว้นะคะ
พอดูใกล้เอ้านี่มันเพื่อนบ้านที่มานั่งกิน
เหล้ากับสามีของดิฉันนี่สุดท้ายต้องไปแจ้งความนะคะ
ผู้เสียหายก็คือคุณบุญพรจันทพิลายุสี่สิบสามปีค่ะ
เล่าบอกว่าเหล็กโครงหลังคาที่ใช้ในการต่อเติมหลังคาบ้านเนี่ย
ถูกขโมยไประหว่างที่เธอกับสามีออกไปขายของ
ที่ตลาดน้องช้างของอุทัยธานีค่ะ
ต่อมามีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านคราวนี้เป็นพลเมืองดีนะ
แอบถ่ายหัวขโมยตอนที่ขโมย
แล้วก็เดินแบกเหล็กหลังคาบ้านมาให้เธอดู
เอาชัดเลยคราวนี้เธอรู้ตัวแล้วนะคะ
ว่าใครเป็นคนก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นคนไกล
แต่เป็นเพื่อนบ้านที่ขี้เมาแล้วก็เข้าออกบ้านของเธอเป็นประจำด้วย
ผู้เสียหายค่ะก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็พาตำรวจบุกไปถึงบ้านของหัวขโมยรายนี้เลยนะคะ
ผู้ชายที่เป็นหัวขโมยรายนี้ชื่อว่านายไพรทูลพรมชาติอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
เบื้องต้นนายไพรทูลจำนวนด้วยหลักฐานแบบนี้นะคะ
ยอมรับบอกว่าคนที่อยู่ในภาพนี้ภาพนี้ที่เราเห็นเป็นผมเองครับ
ผู้เสียหายบอกอีกด้วยนะว่าก่อนหน้านี้รถจักรยานที่เธอซื้อมา
ราคาสี่พันกว่าบาทก็หายไปด้วย
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือนายไพรทูล
เพราะแวะมาที่บ้านของเธอเป็นประจำครับ
บางครั้งก็เข้ามาตั้งวงดื่มเหล้ากับสามีของเธอด้วยนะคะ
เธอบอกว่าไม่คาดคิดเลยนะว่าเอ้านายไพรทูลคนนี้คนนี้

ตำรวจสพนฉางค่ะบอกว่าตอนที่เอาตัวนายไพรทูลมานะ
พูดจาเหมือนคนเมาวกไปวนมาตลอดเวลา
แต่ก็ยอมรับสารภาพนะว่าเป็นคนแบกเหล็กออกจากบ้านของผู้เสียหายจริง

ตำรวจบอกว่าก็ไปตรวจยึดเหล็กโครงหลังคามาเป็นของกลาง
แล้วก็ดำเนินคดีกับนายไพรทูลคนนี้แล้วนะคะ
ผู้เสียหายแบกเหล็กขึ้นรถตำรวจเองเลยอะ